เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งอะค่ะ

แต่ว่าการเฉียวชนมันแรงมากนะคุณผู้ชม
ขณะที่ว่าขาของคนขี่มอเตอร์ไซค์
คือขาดติดอยู่กับตรงรถเก๋งตรงซากอยู่ตรงแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมที่เห็นสภาพมันยับเยินแบบนี้

ฉันมองไม่ออกว่าอันไหนคือมอเตอร์ไซค์

ทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตที่เบลออยู่ตรงนู้นนะคะ

เป็นรถมอเตอร์ไซค์เฉียวชนกับรถเก๋ง
อยู่ตรงถนนภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะ
โซนจีนที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ

เจอคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตอยู่ที่เกิดเหตุ
แล้วเขาคงโดนชนแบบแรงกระแทกแรงมากอะค่ะ

ขาข้างขวาขาดหายไป

อัดติดอยู่กับหน้ารถเก๋งแบบนี้ค่ะใช่ค่ะแล้วชิ้นส่วนขา มันบี้มันแบนอยู่แบบนี้นะฮะ
ของคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ติดอยู่ในซากรถด้วย ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องเอาผ้าขาวมาคลุมร่างของผู้ตาย ผู้ตายคือนายสุดสาครศรีชาดำวัย ยี่สิบห้า ปีวัยเบญจเพสเลยนะคะ
กู้ภัยปลวกแดงก็กันพื้นที่เอาไว้

ก็นำร่างของคนตายไปไว้ที่โรงพยาบาลปลวกแดง

รับกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
คนขับรถเก๋งขาวคันนี้เป็นผู้หญิงค่ะ

แล้วก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้
ขอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียว
คือเธอแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ช็อกอะค่ะ

จะมีการสอบสวนคนขับเก๋งอย่างละเอียด
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
มันกลายเป็นเหตุสลดสยดสยองนะคะ

และถ้ายิ่งพื้นที่ไหนมีฝนตกถนนลื่นด้วยนะครับ